สวัสดีครับคุณผู้ชมมาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนปีสี่นะครับเรามาพบกันก็เช่นเคยจะมีเรื่องราวของการบริหารจัดการเงินทองที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ
วันนี้ครับเราจะชวนคุยเรื่องของการเลือกซื้อกองทุนรวม
บางคนนะครับก็จะอ้างอิงจากเรื่องของผลตอบแทนในอดีตเป็นสำคัญ
ดูกัน สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปีว่ากองทุนไหนให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด

วิธีแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่า เดี๋ยวจะไปหาคำตอบกัน
และคุณผู้ชมที่อยากจะติดตามรายการของเราผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ
ก็สามารถติดตามได้ด้วยเช่นกันลองไปดูกันครับ ทั้งทาง Facebook พิมพ์คำว่ารายการรวยหุ้น กดไลค์และ Follow จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุน หรือจะเข้า YouTube
เพื่อสร้างความมั่งคั่งไปกับพวกเรา สาม คนในรายการรวยหุ้นรวยลงทุน ติดอาวุธในการลงทุนไปกับพวกเราทั้ง สาม คน ในรายการรวยหุ้นรวยลงทุนปีที่ สี่ ทุกวันอังคารถึงศุกร์เวลา
นาทีถึง สิบเอ็ด นาฬิกาจะพบกับมุมมองของผู้เชี่ยวชาญที่จะทำให้การลงทุนไม่ยากอย่างที่คิด เพราะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น กองทุนรวม น้ำมัน ทองคำ อสังหาริมทรัพย์
หรือแม้แต่อนุพันธ์ เราจะมีกลยุทธ์ให้ท่านทุกสัปดาห์ เราเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านธุ
พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทย บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน หรือ จี พี เอส ซี แกนนำในการดำเนินธุรกิจไฟฟ้าและสาธารณูปโภคของกลุ่มปตท มีความเชี่ยวชาญในการผลิตไฟฟ้าและไอน้ำ และสร้างความมั่นคงในระบบไฟฟ้าและไอน้ำ
สร้างการเติบโตควบคู่กับความมั่นคงและยั่งยืน
กล้าที่จะเปิดมุมมองใหม่ๆ ด้วยการทำธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เพื่อพัฒนาพลังงานสะอาดที่ดีต่อโลกให้มากที่สุด อาทิ
ธุรกิจระบบกักเก็บพลังงานไฟฟ้าและแบตเตอรี่
ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
ธุรกิจบริษัทจัดการพลังงานให้บริการแบบครบวงจร
การพัฒนาโครงข่ายสายส่งไฟฟ้าในประเทศ

พร้อมพัฒนาองค์กรให้ก้าวสู่การเป็นธุรกิจไฟฟ้า
และสาธารณูปโภคที่เป็นเลิศในระดับสากล
มาติดตามช่วงเส้นทางลงทุนกับกองทุนบัวหลวงนะครับ
หลายท่านครับที่พิจารณาตัดสินใจลงทุนในกองทุนรวม

จะเลือกกองทุนรวมที่มีประสิทธิภาพดี
มีผลการดำเนินงานที่ดี
ที่ผ่านมาก็มีวิธีในการเลือก
ผ่านการพิจารณาผลตอบแทนย้อนหลัง
แต่การพิจารณาแบบนี้เนี่ยมีข้อควรระมัดระวังอย่างไรหรือไม่

เดี๋ยวไปพูดคุยกันกับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์ครับ

หลายคนเวลาอยากจะฝากเงินผู้จัดการกองทุนไปลงทุน

บางคนก็เลยใช้วิธีการดูผลตอบแทน

ก็เลยเลือกแบบนี้ถูกต้องไหมครับ

แต่ว่าดูเป็นองค์ประกอบ ดูเป็นข้อมูลประกอบเฉยๆ

หรือว่ามีเรียกว่าตัวกลางละกันนะครับ

หรือเขาเอามาเรียงลำดับแล้วบอกว่าเด่นมันคืออะไร อืม
นั่นคือผลตอบแทนระยะสั้น เนี่ยครับสอง อ่าฮะ
ปีผมก็ยังถือว่าสั้นเลยสำหรับหุ้น

โดยเฉพาะกองทุนหุ้นต้องเป็นการลงทุนระยะยาวอยู่แล้ว
การดูผลตอบแทนแรงระยะสั้นๆแล้วไปตาม
มันเหมือนกับว่าช่วงไหนใครโดดขึ้นมา แล้วคุณก็โดดใส่มัน อ่าฮะ
ครับอันนี้ก็ค่อนข้างเรียกว่าอันตราย

เราไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วผลตอบแทนอันนั้นเนี่ยมันเป็นชั่วครั้งชั่วคราว
หรือมันเป็นเพราะว่าภาวะตลาดมันส่งผลต่อกองทุนกองนั้น อืม
อย่างเช่น กองทุนกองนี้ระบุชัดเลยว่าเขาเน้นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กสมมุติครับ
แล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นคือหุ้นใหญ่ไม่ได้ไปไหน
ใช่นะครับคือผู้จัดการกองทุนเขามีฝีมือเขาดูเขาคัดเลือกอยู่แล้วล่ะ ครับครั
ทีนี้ถ้าสมมติว่าตรงนี้มันไม่ได้ส่งยาว นะครับมันส่งสั้นๆแต่เราดูแค่สั้น ครับ
และเราไปซื้อเท่ากับเราซื้อเนี่ยมันที่ขึ้นมาสูงอิ่มของกลุ่มเนี้ย

หลายท่านก็เลยบอกว่าติดดอยกองทุนก็มีเป็นไปได้เหมือนกัน
ก็มีแล้วแต่จะเรียกครับแล้วแต่จะเรียก
แต่เวลาดูผลตอบแทนของกองทุนดูได้ไหมดูได้นะครับ

แล้วก็เวลาดูขอให้ดูยาวๆ สาม ปี ห้า ปีขึ้นไป อ๋อ
แล้วเราควรจะดูอะไรบ้างนอกเหนือจากผลตอบแทน หนึ่ง ปีย้อนหลังแบบนี้ครับ เอ่อ
ก็ต้องดูแหละครับว่ากองทุนนั้นมีนโยบายอะไรน

เราคุยกันในรายการมาหลายครั้งแล้วว่าการเลือกกองทุนเนี่ย
ดูว่านโยบายเขาเป็นยังไงใช่สิ่งที่คุณชอบไหม
หรือคุณ get กับเขาหรือเปล่า คุณเห็นด้วยกับเขาหรือเปล่า อะฮะ
ว่าเขาจะลงทุนหุ้นแบบนี้นะ หุ้นกลุ่มนี้นะ ครับ
ภาวะตลาดตอนนี้ควรจะเป็นแบบนี้นะ
ถ้าคุณเชื่อเขาคุณลงเขาคุณก็ลงกับเขา
นะครับแล้วคุณก็อยู่ยาวๆไปนะครับ

แกะ ที่เป็นประเภท เจ็ดสิบ สามสิบ หรือ เจ็ดสิบห้า ยี่อ่าฮะ

บางจังหวะ หุ้นขึ้นไปเยอะ นะครับครับ

เพราะมูลค่าหน่วยที่มันเปลี่ยนกับระยะเวลาการเข้า

ใช่ นอกจากว่าคุณอยู่ๆไปแล้วคุณรู้สึกว่า เอ๊

อาจจะเปลี่ยนเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้ทำได้

ปกติแล้วผลตอบแทนก็จะมาคู่กับความเสี่ยง

มันอาจจะพบว่ากองทุนบางกอง

ในขณะที่อีกกองหนึ่งอาจจะผลตอบแทนน้อยกว่า

แต่ความนิ่งของกอง

เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าวันที่เราซื้อเนี่ย
เป็นวันที่มันสวิงลง มันไม่รู้อยู่แล้วอ่าใช่
เพราะฉะนั้นการเลือกกองที่มีความผันผวนต่ำ นะครับ ครับ
เมื่อเทียบกับผลตอบแทนที่ได้อย่างเงี้ย

นะครับความผันผวนตรงนี้ประกอบด้วยก็อาจจะใช้เป็นประกอบได้

แล้วสมมุติว่าถ้าเป็นกองที่ที่เพิ่งออกใหม่ล่ะ
ไม่มีผลการดำเนินงานย้อนหลังเลยและ
ถ้ากองใหม่เลยเนี่ยก็ต้องดูเลยล่ะ
คือเวลาออกกองทุนเดี๋ยวนี้นะครับ
ไม่ใช่ว่าอยากจะออกกองหุ้นก็ออกมาเป็นหุ้นเฉยๆไม่มีอะไร

ต้องมีคอนเซ็ปต์ต้องมีบอกว่าออกกองนี้เพื่ออะไร
เราก็ต้องดูว่าเอ๊ะไอ้ประเภทที่มันออกมาเนี่ย

อย่าหลงอย่าติดว่าเอ้ยมันเป็นของใหม่
บางทีของใหม่มันไม่ถูกใจถูกจริตเราก็เป็นไปได้
บางทีของเดิมที่อยู่กันมานานๆนี่แหละ
มันอาจจะตอบโจทย์คุณดีแล้วก็ได้ อืม

ว่าว่ากองทุนที่เคยมีผลการดำเนินงานที่ดีมา
แล้วก็ต่อเนื่องด้วยวันหนึ่งจะจะเปลี่ยนแปลงไปเลยแบบนี้ครับ ก็เป็นไปได้ครับ

ถ้าผลการดำเนินงานดีต่อเนื่องยาวครับ
โดยที่เราคิดว่าเราไว้ใจและเราเลือกผลการดำเนินงานยาว
แล้วเราเข้าไปนั่นคือเราเชื่อว่าเขาจะบริหารแบบเดิม

ในความผันผวนที่คุณรับได้ ยาวๆแบบเดิมได้ ครับ
นั่นก็คือสไตล์การบริหารหรือทีมงาน

แต่ถ้าสมมุติว่าทีมงานเปลี่ยนแต่วิธีการ
หรือกระบวนการลงทุนอย่างของกองทุนบัวหลวงเองเนี่ย
เราตั้งแต่ตั้งบริษัทมา ยี่สิบห้า ปี

ทีมงานเราเปลี่ยนน้อยมาก แต่ถึง จะเปลี่ยนคนครับ
เขาใช้สไตล์หรือใช้มุมมองเรื่องของเทรนด์
โอกาสในการธุรกิจอนาคตโลกมันกำลังจะไปทางไหน
กิจการไหนที่มันกำลังจะได้ประโยชน์
อุปโภคบริโภคไลฟ์สไตล์ของคนที่เปลี่ยนไป
กิจการไหนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องเหล่านี้
นั่นคือสิ่งที่เราเลือกลงทุนอันนี้เป็นตัวอย่าง

แต่ถ้าสมมุติว่าบางกองทุนนะครับมีการเปลี่ยนแปลง

ปรากฏว่าสไตล์ของผู้บริหารหรือผู้จัดการกองทุนที่มาดูแลจริง
เขาต่างกับคนเดิมอย่างชัดเจน ครับ
ซึ่งอาจจะดีกว่าหรือแย่กว่าเราไม่รู้
แต่ว่าถ้ามันสวิงสวายมากนักเนี่ย
มันอาจจะไม่ได้ตอบว่าเรากำลังจะได้แบบนี้เหมือนเดิม

เพราะว่าที่ผ่านมาคนหนึ่งบริหาร

อาจจะดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ไม่ไม่ไม่มีใครรู้แต่ ใช่
แต่เราก็อาจจะใช้อดีตมาอ้างอิงไม่ได้แล้วแบบนี้

ตัวผู้จัดการกองทุนนี่นี่มีผลกับผลการดำเนินงานเยอะมากน้อยแค่ไหน

เพียงแต่ว่าต้องดูว่าแล้วกรอบหรือกระบวนการของบลจหรือว่าบริษัทจัดการกองทุนนั้นๆเนี่ยคิดยังไง
ถ้าสังเกตกองทุนของเราเนี่ยถ้าเป็นอย่างบัวแก้ว บัวหลวงหุ้นระยะยาว
ตราสารทุนเพื่อการเลี้ยงชีพนะครับหรือแม้แต่บัวแก้วปันผล

เพราะนโยบายมันเขียนชัดหมดว่าเลือกเงินลงทุนในหุ้นพื้นฐานดี

อย่างนั้นเนี่ยไม่ได้ติดเราจะไม่ได้ติดกับว่า

หรือว่าเลือกกองตามนโยบายต่างๆแล้ว
รู้สึกว่าโอเคคุณก็จะไว้วางใจ

อย่างมีนัยสำคัญจากผู้จัดการกองทุนที่เป็นคนละคนกัน
ครับ กลับไปที่เรื่องของการให้คะแนนครับ
ปัจจุบันอย่างที่คุณเสกสรรบอกว่ามีตัวกลางค่อนข้างมากในการจัดคะแนนต่าง
มีมีหน่วยงานไหนบ้างที่ที่นักลงทุนอยากจะลองเริ่มต้นไปไปศึกษาคะแนนจากที่หน่วยงานนี้ให้คะแนนมาดูครับ
จริงต้องบอกว่าเขาก็ไม่ได้ให้คะแนนอะไรที่เป็นเป็นมากนะคะ
สมาคมบริษัทจัดการลงทุนมีการประกาศเกณฑ์กลางนะครับ
เขาจะมีกำหนดเลยว่าคุณต้องมีช่วง สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี
อย่างเงี้ยครับ อย่างบัวหลวงเรามียาวแล้วเราก็มี สิบ ปีตั้งแต่จัดตั้งกองทุน
และระยะเวลาสิ้นสุดมันคือสิ้นวันทำการของแต่ละเดือน
เพราะฉะนั้นคุณสามารถเปรียบเทียบกันเองได้ นะครับอืม
บางทีการที่มีตัวกลางมาช่วยจัดก็ดีครับ แต่บางครั้งการช่วยจัดครับ
บางทีตัวกลางเขาทำให้คุณเข้าใจง่ายหรือดูง่าย
เขาอาจจะเลือกมาแค่ช่วง สาม ปี เลือกมาแค่ช่วงปีนี้ สิบ เอ็ดเดือน อ๋ อครับ
หรือแค่ หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีย้อนหลังอย่างเงี้ย
มันอาจจะเห็นภาพได้ไม่ครบ

เราดูข้อมูลเต็มแล้วก็พิจารณาได้อย่างชัดเจนมากกว่า
ใช่ครับ คือผมถือหลักอยู่อย่างหนึ่งตามหลักพุทธเจ้า
คือกาลามสูตรสิบ นะครับก็คือการบอกว่า ครับ
อย่าเชื่อเพราะคนนี้เป็นครู
แต่ดูว่าเขาบอกเราเพราะอะไรเหตุและผลของมันคืออะไร
อันนี้สำคัญกว่านะครับการลงทุนเป็นเงินของเรานะครับ
อย่าเชื่อใครง่ายๆสิ่งที่ผมพูดกับคุณบอยวันนี้อ่า

มันใช่ไหมมันจริงไหมแล้วมันตรงไหมนะครับ

อย่างนี้ค่อยมาพิจารณาว่าอันนี้เหมาะกับเรา
อันนี้บอกในฐานะที่กองทุนบัวหลวงเอง
ก็ได้รับการจัด ranking อยู่อันดับบนๆอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ

คือเงินของเราเราก็ต้องดูแลเงินของเราให้ดีที่สุดนะครับ
ลองโทรมาพูดคุยกับทางกองทุนบัวหลวงได้นะครับ

สัปดาห์หน้านะครับยังคงมีเรื่องราวการลงทุนที่น่าสนใจ